ใช่แล้วค่ะเห็นพวงหลีดหน้ากากอนามัยก็จะเล่าข่าวเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย

เรารู้กันอยู่แล้วว่าออกจากบ้านเนี่ยนะคะต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
แต่ล่าสุดนะจะใส่เฉพาะออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วคุณผู้ชม
อยู่บ้านก็ต้องใส่ด้วยนะคะ
ข่าวล่ามาไวจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ

แล้วก็อยากจะให้ทุกคนในครอบครัวสวมหน้ากากอนามัยภายในบ้านด้วย
ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นกลุ่มเสี่ยงคิดว่าตัวเองเสี่ยงมาเนี่ย
ตรวจดูซิเช็คภายในบ้านเลยว่าตัวเองติดเชื้อไหม
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่คนในครอบครัว
เรื่องนี้นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยบอกนะคะว่า
จากสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงโควิดระบาดทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดมากมาย
เดิมที่มีมาตรการสวมหน้ากากอนามัยออกนอกบ้านหรือไปในที่ที่มีผู้คนมากมาย
ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเพราะมีข้อมูลว่า
จริงคนที่ติดโควิดบางทีติดจากคนในบ้านนี่แหละ
คิดว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดนี่แหละกลับเป็นที่ที่เสี่ยงที่สุดนะคะ
และจากฐานข้อมูลการเฝ้าระวังตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสิงหาคมเนี่ยค่ะ
พบว่าเด็กปฐมวัยติดเชื้อในครอบครัวถึง หกสิบ
เด็กวัยเรียนติดเชื้อจากคนในครอบครัวถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะนะคะ
แล้วตอนนี้เด็กก็เพิ่งจะได้รับวัคซีนในบางกลุ่มเท่านั้นเองด้วย
ส่วนผู้สูงอายุก็มีโอกาสติดเชื้อจากคนในครอบครัวถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
จากตัวเลขพวกนี้แหละทางกรมอนามัยก็เลยบอกว่าจะต้องยกระดับมาตรการป้องกันให้เข้มงวดมากขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
วิธีการยังไงคะก็คือให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิดชั้นห้องแอร์
หรือต้องอยู่ใกล้กันแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบ้านของเรามีพื้นที่หน่อยก็อาจจะเปิดหน้าต่างให้มันโล่งหรือว่าอยู่กันคนละมุมกันไปแบบนั้น
ดิฉันเคยทดลองใช้แล้วค่ะก็ไม่ยากเกินไปอาจจะหวัดเสียวตอนแรกนิดนึง
แต่พอเราคุ้นเคยกับการแห่เองแล้วอันนี้ก็สามารถที่จะทำเองได้นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาหรือว่าสอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนด้วยนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลอัปเดตนะคะ
ที่อยากจะให้ผู้ชมได้ทราบเอาไว้ดาวน์โหลดเอาไว้ก็ได้นะคะ
เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบยังไงเข้าไปดูข้อมูลไทยเซฟไทยจากกรมอนามัยได้
เพื่อเป็นการยกระดับการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ
เนี่ยฮะในครอบครัวเราก็ต้องดูแลกันอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะก็ดูแลกันไปนะช่วงนี้เป็นกำลังใจให้เหลือเกินนะคะเพราะว่า